แมวสายพันธุ์ไทยคือแมวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย
คุณสมบัติที่ทำให้แมวไทยเหนือกว่าแมวชนิดอื่นก็คือ อุปนิสัย
แมวไทยมีความฉลาดเป็นตัวของตัวเอง
รู้จักคิดรู้จักประจบรักบ้านรักเจ้าของ
และเหนือสิ่งอื่นใดคือรักความอิสระของชีวิตตัวเอง
สีสันตามตัวของแมวไทยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เหล่าทาสแมวรู้สึกมีความสุขเมื่อได้มอง
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้าได้มอบแมววิเชียรมาศคู่หนึ่งให้แก่กงสุลประเทศอังกฤษชื่อว่านายโอเวนกูล
แมวไทยคู่นี้ชนะการประกวดแมวที่กรุงลอนดอน และก็ทำให้ชาวอังกฤษพากันหันมาเลี้ยงแมวไทยมากขึ้น
ในที่สุดก็แพร่หลายไปทั่วโลก และแมววิเชียรมาศก็เป็นที่รู้จักในภาษาอังกฤษว่า Siamese Cat หรือแมวสยาม
สมุดข่อยโบราณระบุว่าแมวไทยมีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชนิด แยกเป็นแมวมงคลนิยมนำมาเลี้ยงในบ้าน สิบเจ็ด ชนิด และแมวร้ายที่ไม่นิยมมาเลี้ยงในบ้านอีก หก ชนิด
นอกจากแมวไทยจะโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์และอุปนิสัยแล้ว เรื่องของความมงคลก็ไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ
เพราะคนไทยเชื่อว่าหากเลี้ยงแมวไทยมงคลไว้ในบ้านก็จะให้คุณแก่เจ้าของทั้งทรัพย์สินเงินทองอำนาจและบารมี
รายการตลอดข่าววันนี้ก็เลยขอรวบรวม ห้า แมวไทยโบราณที่ยังคงอยู่จากแมวให้คุณทั้ง สิบเจ็ด สายพันธุ์มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเป็นสายพันธุ์ไหนและให้คุณอะไรบ้างไปชมกันเลย
ว้าง มีสีทองแดงหรือสีน้ำตาลแดงเข้มทั่วตัว ตาสีเหลืองอำพัน ฉลาด เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง กระตือรือร้น ขี้เล่น และก็ติดเจ้าของค่ะ
ต่อกันที่สายพันธุ์วิเชียรมาศ
วิเชียนมาสหมายถึงเพชรแห่งดวงจันทร์
เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะมีทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้ก็คือ มีรูปร่างปราดเปรียว สง่างาม หน้าผากมีรอยหยักทำให้เป็นรูปหัวใจ
ดวงตาสีฟ้าสดใส ผิวหนังที่บริเวณจมูกและริมฝีปากมีสีเงินหรือม่วงอ่อน
ขนสั้นแน่น สีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อน มีแต้มสีครั่งหรือสีน้ำตาลไหม้ที่บริเวณใบหน้า
หูทั้งสองข้าง เท้าทั้งสี่ หางและที่อวัยวะเพศ รวมเก้าแห่ง แต่ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับแมวเก้าแต้มนะจ๊ะ
ต่อกันที่สายพันธุ์สีสวาดหรือโคราช สีสวาดหมายถึงความรักค่ะ เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะนำมาซึ่งความสุขสวัสดิ์เป็นมงคลแก่เจ้าของ
ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้คือมีรูปร่างปานกลางค่อนข้างกลมหูใหญ่ตั้งสูงเด่น
ดวงตาใหญ่สีเหลืองสดหรือสีเหลืองอมเขียว
จึงมีอีกชื่อที่เรียกว่าแมวมาเลศหรือแมวดอกเลา
ไปต่อกันที่สายพันธุ์ขาวมณีหรือขาวปลอด
ขาวมณีหมายถึงแมวที่มีผิวกายขาวสะอาด
เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะค้ำคูณเจ้าของและก็นำโชคลาภมาให้
ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้คือ
มีรูปร่างลำตัวยาว ขาเรียว สีขนและผิวกายขาวสะอาด
หัวทรงสามเหลี่ยมคล้ายหัวใจ
จมูกสั้น หูตั้งใหญ่ ขนสั้น นุ่มเนียนสนิท
ในตาสีฟ้าสีเหลืองอำพันหรือตาสองสี
และแมวไทยมงคลสายพันธุ์สุดท้ายคือ
สายพันธุ์โกนจา
กลจาหมายถึงนกกระเรียนหรือเสียงดังกังวาน
เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ

ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้คือ
มีลักษณะท่าทางสง่าเหมือนสิงโต
มีปากเรียวแหลมดวงตาเป็นประกายสีเหลืองอมเขียว
ขนเส้นเล็กสั้นละเอียดนุ่ม
และเรียบตรงดำสนิทตลอดทั้งตัว
จึงมีอีกชื่อเรียกว่าดำปลอดนั่นเองจ้า